มีความคืบหน้าคดีลักพาตัวน้องมัวนะฮะน้องมัวเนี่ยคือเด็กอายุ สิบสี่ ปีอยู่ในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยนะครับและปรากฏว่ามีนายพัน นายพันเนี่ยลักพาตัวเด็กไป หลายวันแล้วนะคือเป็นสิบวันแล้วอะนะครับหลังจากนั้นก็ มีไปปรากฏภาพตามวงจรปิดบ้างว่าอะอืมค่ะ ใช่ค่ะออกจากสิงห์บุรีไป แล้วไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับนายพันเนี่ย ได้มีการบอกอืม
โดยไปมอบตัวที่สพประจันตคามในจังหวัดปลาจีนบุรีนะครับ
คุณผู้ชมครับในพันธุ์อายุสามสิบห้าปีเนี่ยมีการยอมรับนะฮะ
ว่าได้มีการทำร้ายน้องมัว อายุสิบสี่ปีหลังจากที่ก่อเหตุ
คือก่อเหตุลักพาตัวออกจากโรงเรียนวัดแห่งหนึ่งที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ตั้งแต่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาหลังจากนั้นพาไปตามจังหวัดต่างๆครับ
ศาลก็ออกหมายจับข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาหรือผู้ปกครอง
สุดท้ายเนี่ยนะฮะ ได้มีการให้ญาติติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจสภ.ประจันตคามครับ
ก่อนที่ตำรวจนั้นจะไปจับตัวนะฮะแล้วก็พาตัวไปยังสภ.อินบุรีในจังหวัดสิงห์บุรี
ซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุคุณผู้ชมฮะสิบหกกันยานั้นลักพา ตัวไป อืม ค่
ล่าสุดประสานเรื่องของการมอบตัว ยี่สิบแปด กันยาก็คือเมื่อวาน สิบสอง สิบสาม วัน นะ สองสาม อาทิตย์ ใช่
ช่วงที่ผ่านมาเราก็ตามเบาะแสตลอดนะคะอยู่ที่นู่นที่นี่
ใช่ นะครับก็ล่าสุดคุณผู้ชมฮะวันนี้ตำรวจสภ.นะ อินบุรีครับ
ควบคุมตัวในพันธุ์เนี่ยนะฮะ ออกมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพอืมค่ะ
ผู้สื่อข่าวนั้นก็สอบถามในพันธุ์อีกครั้งถึงสาเหตุที่ลักพาตัวน้องมัวไป
ครั้งนี้เนี่ยนะครับนายพันธุ์อ้างว่าเพียงแค่พาน้องไปเที่ยวเท่านั้น
ซึ่งมันสวนทางกับสิ่งที่ผมได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะว่ามีการบอกว่าทำร้ายร่างกาย
คือในพันธุ์ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ครับตัวเองนั้นเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศ มาก่อน อืม
ก็เลยเป็นปมในใจครั้งนี้ที่ ก่อเหตุแค่พาน้องมัวไปเพียงคนเดียวเท่านั้น นะครับ อืม ค่ะ
ไม่เคย คือนักเรียนที่อยู่ในวัดคนอื่นๆไม่เคยชวนไปเลย ก็มีแค่น้องมัวคนเดียวนี่แหละ อืม
ส่วนคดีก่อนหน้าครับที่ตัวเองเคยต้องโทษก็ยอมรับว่าเคยก่อเหตุล่วงละเมิดเด็กจริงนะฮะ
สุดท้ายตัวเองครับอยากจะขอโทษครอบครัวพ่อแม่นะครับที่อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
ที่ต้องทำให้เดือดร้อนก็คือพ่อแม่ตัวเองนะ ขอรับกรรมที่ทำไว้แล้วก็ยอมรับว่าตอนนี้เครียดมาก ค่ะ

เนี่ยครับระหว่างการไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ

ทางญาติญาติแล้วก็มีแม่ข

ริงตัวเองเนี่ยไม่ได้ปกป้องลูกซ้ำยังเป็นคนที่
จ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเองหลังจาก

โฉมศรีนะครับให้ข้อมูลบอกว่าวัดเนี่ยมีมาตร
การในการดูแลความปลอดภัยเด็กนักเรียนในสังกัดอย่างดีครับ
ซึ่งปกติจะมีการเช็คชื่อตลอดว่ามีนักเรียนคนไหนหายไปบ้าง